เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้มาเรียนรู้เรื่องราวเมนูเส้นนานาชาติยามค่ำคืน
กับราเมนเจ้าแรกแห่งย่านสุรวงศ์จากร้านราเมนเท ที่เปิดมานานกว่า สามสิบสาม ปี
ต่อด้วยเย็นตะโฟรสเด็ดสรติจากร้านตีเย็นตะโฟรสเด็ด
ปิดท้ายด้วยมาม่าหม้อใหญ่เครื่องเยอะที่โด่งดังสะเทือนโซเชียลเพียงชั่วข้ามคืนจากร้านเจ๊โอ
แล้วพบกันวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า